พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมีคนร้ายงัดห้องพักเข้าไป
ไปขโมยกระปุกออมสินไปขโมยถุงผ้าที่ใส่เหรียญอยู่นะคะ
ปรากฏว่าคนร้ายคนนี้ต้องงัดย้อนกลับเข้าไปที่ห้องพักนี้อีกรอบหนึ่ง
เพื่อเอาถุงผ้าที่มีเหรียญกลับไปคืนเพราะว่าเหรียญที่ว่านี้เป็นเงินปากผีค่ะ
ผู้เสียหายเขาบอกว่าเป็นเหรียญของบรรพบุรุษนะคะครับ
นางสาวนรมนอินจรอายุสามสิบเก้าปีนะคะเขาเป็นกุ๊กประจำโรงแรม
เขาเป็นผู้เสียหายก็พานักข่าวเข้าไปดูเลยในซอยพบดีตะบนหมากแข้ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานีคนร้ายปลดกรอนประตูหลังบ้าน
ขโมยกระปุกออมสินบนตู้เย็นข้างในมีเหรียญอยู่สักประมาณร้อยบาท
บอกว่าสองสัปดาห์ก่อนเคยถูกคนร้ายสะดอกตัวล็อกลูกบิดประตูหน้าห้อง
ขโมยกระปุกออมสินรูปการ์ตูนและรูปสัตว์ต่างที่วางไว้ใต้เตียงนอน
และบนตู้เสื้อผ้าเจ็ดตัวเป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาท
แล้วก็เอากระเป๋าผ้าแบบซิปรูดแล้วก็มีเงินอยู่ข้างใน
แต่เงินนั้นเป็นเงินฝากผีของบรรพบุรุษของญาติผู้ล่วงลับ
หนึ่งบาทอีกสิบเอ็ดเหรียญเธอก็เลยจุดทูบ
บอกกล่าวดวงวิญญาณผู้ล่วงลับบอกว่าให้ตามไปหลอกร้อนเลยนะ
ตามไปรังความคนร้ายเลยนะทำให้เดือดร้อนจนต้องรีบเอามาคืน
สุดท้ายคนร้ายเอาไปคืนจริงจริงอะ แอบย้อนกลับเข้าไปอีกรอบนึง
เอาเงินปากผีไปคืนแล้วก็ไปวางคืนไว้ที่เดิมด้วยนะ
ข้างใจกันดอกไม้หลังตู้เสื้อผ้า